คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อหน้าใสคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับเจมส์จิรายุกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
คอนเสิร์ตของเขากลับมาเอาใจแฟนตามคำเรียกร้อง
สำหรับคอนเสิร์ตเจมส์โฟดีนะคะ
บรรยากาศจะอบอุ่นสักแค่ไหนพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มีอะไรคุณคอนเสิร์ตเขาเออเขาบอกว่าจัดหนักเรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นลั่นฮอลเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มเจมส์จิรายุที่กระโดดมาจับไมค์ในคอนเสิร์ตเจมส์โฟร์ดีค่ะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มได้เลือกสร้างความสุขให้แฟนตรงกับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีเต็ม
ด้วยการขนทั้งเพลงหลากหลายแนวรวมถึงโชว์พิเศษแบบจุใจ
หลายแนวนะหลายมุมนะจ๊ะและที่ฟินสุดเนี่ยเมื่อหนุ่มเจมส์เขาได้ควงคู่จิ้นสายวาย
เกรทวรินทรมาร่วมโชว์เพลงซึ้งแถมด้วยการแดนซ์เท้าไฟสุดร้อนแรงบนเวทีอีก

เอาเท่าไรไม่ว่าเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่ว่าเอาเท่าไร
เชื่อแล้วว่าไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกงานเนี่ย
นี่ถ้าแดนเซอร์ว่างนี่เรียกเราสองคนไปได้เลยนะเป็นตัวตายตัวแทนได้
กับเจมส์นี่เป็นแดนเซอร์สบายเลยนะโอ้เต้นเป๊ะมาก
เอวพริ้วมากเลยนะคุณนะโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นการทำบุญวันเกิดของนักแสดงหนุ่มรายได้ทั้งหมด
ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะเขามอบให้กับอาคารนิทัศกาลรูปของพ่อ
ที่บ้านของหนูจังหวัดเพชรชบุรีค่ะเรียกได้ว่าได้ทั้งความสนุก
แล้วก็อิ่มบุญไปตามตามกันเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหได้เห็นอีก
มุมอีกหลายมุมของหนุ่มเจมส์จิรายุเลยก็ว่าได้
คือก่อนหน้านี้มีกระแสเข้ามาดราม่าว่าเสียงเขาไม่เพราะ
แต่จากที่ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วบอกเลยนะคะว่ามีพัฒนาการ
ในการเอ็นเตอร์เทนคนดูได้แบบก้าวกระโดดอะเนาะ
ก็คือต้องเข้าใจด้วยเขาไม่ใช่นักร้องเขาเป็นพระเอก
เพราะฉะนั้นทำได้ขนาดนี้ดิฉันว่าโอเคมากแล้ว